วันนี้วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะดิฉันก็เลยมาศึกษาดูงานที่ห้องปฏิบัติการแห่งนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เขาจะมีการวิจัยพายุด้วยนะคะ
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ใครชอบวิชาวิทยาศาสตร์บ้างคะสมัยเด็กเนี่ยนะคะดิฉันกับวิทยาศาสตร์นี่ห่างไกลกันมากเลยค่ะ
แต่พอได้ศึกษาดูแล้วเนี่ยนะคะก็ชอบถึงความเป็นเหตุเป็นผลและความน่าสนใจของมันจริงค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรที่ฝนจะตกวันนี้หรือไม่ตกวันนี้กันบ้าง
วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนจะเบาลงนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ตกเลยนะคะ
ก็จะมีตกบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้นั่นเองที่ต้องเฝ้าระวังมากหน่อย
ปัจจัยที่วันนี้ฝนเบาบางก็คือว่ายอมฝนเนี่ยห่างไกลประเทศไทยเลยค่ะไปอยู่ที่จีนนู่นเลย
ส่วนประเทศไทยที่ยังคงมีฝนก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ช่วงนี้ปกคลุมอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงนั่นเองแต่ว่าก็ยังคงได้รับผลกระทบอยู่นะคะ
ส่วนโมเดลนี้ทำให้เราเห็นว่าตอนกลางของประเทศและช่วงตอนกลางวันเนี่ยก็จะค่อนข้างร้อน
สีแดงเข้มแบบนี้อุณหภูมิเกินสามสิบห้าองศาก็จะรู้สึกร้อนแสบผิวเล็กน้อย
แต่ว่าก็เป็นโอกาสดีสำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งซักผ้าหรือว่าก่อสร้างหรือตากพืชผลการเกษตรก็ได้นะคะ
มาเช็คโมเดลของฝนกันหน่อยนะคะว่าช่วงเวลาไหนบ้างจะมีฝนตกเช้าแบบนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ
อาจจะมีที่ภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่แม่ห้องศรเล็กน้อยประปรายค่ะ
แต่ว่าสายมาเห็นไหมคะว่าจังหวัดแถบพังงาสตูล ปัตตานียะลานราธิวาส
ภาคใต้ตอนล่างค่ะก็จะมีกลุ่มฝนหนาแน่นกว่าพื้นที่อื่น
ภาคตะวันออกมีเล็กน้อยแล้วก็แนวภาคเหนือรวมถึงแถบตะวันตกของประเทศ
ลักษณะกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก
ส่วนคลื่นนั้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณฝั่งอันดามันนะคะ
ช่วงนี้ฝนตกทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจนกระทั่งว่าที่ท่องเที่ยวบางแห่งที่เคยเปิดได้ก็ต้องปิดก่อน
อย่างเช่นน้ำตกแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไปดูหน่อยนะคะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความเดือดร้อนอะไรขึ้นบ้างค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมน้ำตกสวยแบบนี้ที่เราชอบไปเที่ยวกัน
บอกว่าไปหน้าฝนแบบนี้แหละฝนเยอะดี
แต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติต่างโดยเฉพาะในอุทยานแห่งชาติ
มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากนะคะ
และจุดชมวิวผาเดียวดาย
เนื่องจากว่ามีปริมาณน้ำค่อนข้างมาก
น้ำตกไหลแรงอาจจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว
ก็ต้องให้ผ่านพ้นสถานการณ์ช่วงนี้ไปก่อน
แล้วก็กลับไปเที่ยวใหม่นะคะ
ไปที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างค่ะ
ตอนนี้ชาวสวนแตงโมที่ด่านทัพตะโกต้องน้ำตาตกใน
เพราะว่าราคาแตงโมตกต่ำเหลือเกินเหลือเพียงกิโลกรัมละสองบาทเท่านั้น
ชาวสวนบอกตกต่ำที่สุดในรอบยี่สิบปีนะคะ
ที่เป็นแบบนี้ก็ปัญหาจากโควิดล่ะค่ะ
พ่อค้าคนกลางไม่สามารถเดินทางเข้าไปซื้อแตงโมในสวนได้
ชาวสวนก็เลยต้องยอมขายแบบขาดทุนค่ะ
ล่าสุดนะคะมีสจค่ะเข้าไปช่วยซื้อแตงโมบางส่วนเอาไปแจกชาวบ้าน

แต่จริงแล้วเกษตรกรบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือละกัน
เพราะว่าตอนนี้ก็แบกรับภาระต้นทุนไม่ไหวแล้ว
คุณผู้ชมเราก็เล่าข่าวเรื่องของพืชผลการเกษตรช่วงนี้
ที่ไม่มีที่ขายกันในหลายพื้นที่
เพราะฉะนั้นประชาชนคนอย่างเราทราบข่าวคือพื้นที่ไหนเนี่ยก็ไปอุดหนุนช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ
ส่วนวันนี้สัปดาห์วิทยาศาสตร์ในหลายสถาบันการศึกษาก็มีการจัดขึ้นนะคะ
ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลทางออนไลน์ได้

เดี๋ยวสักครู่จะมีพายุลูกใหญ่
นะคะเดี๋ยวดิฉันเตรียมตัวรอดีกว่านะคะ
แล้วขอให้ทุกคนติดตามสภาพอากาศกันด้วย